คุณผู้ชมค่ะรู้หน้าไม่รู้ใจจริงมีชายหนุ่มคนนึงหน้าตาดีเชียว
แต่ไปขโมยของ ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกด้วยสามครั้งแล้ว อ้าว
เจ้าของร้านบอกว่าต้องแจ้งความแล้วล่ะทนไม่ไหวค่ะ
นี่เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีผิวพันดีเนี่ยค่ะ
ดูโอเคดูไม่น่าจะเป็นขโมยขโจรอะไร

ก็ไปเลือกดูแว่นตาสุดท้ายหยิบแว่นตาแบรนด์เนมใส่ถุง
แล้วก็เดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉย
นางสาวอุทุมพรเอกสมัยเจ้าของร้านก็ประกาศตามหาเลยค่ะ
ประกาศผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าผู้ชายคนนี้
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี เข้าไปก่อเหตุขโมยแว่นตาแบรนด์เนม
ภายในร้านแว่นตาของห้างดังที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะตอนเที่ยง
นางสาวอุทุมพรบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปขโมยแว่นสายตาที่ร้าน
เป็นครั้งที่สามแล้ว
เลือกเฉพาะแว่นสายตารุ่นเดียวกันด้วย

ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นะคะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันเห็นหน้าไม่ชัดแต่ครั้งนี้มันชัดแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
คือไม่เข็ดไง ครั้งแรกไม่โดนจับอืม
ครั้งที่สองทำอีกนี่ครั้งที่สามแล้วนะคะ